คุณผู้ชมคะข่าวนี้อยากให้คุณผู้ชมฟังจนจบแล้วช่วยคิดตามไปด้วยค่ะ
เดาดูว่าเรื่องนี้จะจบลงยังไง
เหตุการณ์ที่อุดรธานีนะคะเรื่องของเรื่องก็คือสามีภรรยาคู่นึง
ตัวสามีเนี่ยทำงานต่างจังหวัดสามีบอกว่ามันมีเซนส์มันได้กลิ่นตุตุแปลก
ภรรยามีกิ๊กแน่เลยสามีแอบย่องกลับบ้านพี่อุ๋ย
แล้วเจอจริงตามตาภรรยาอยู่กับผู้ชายคนใหม่
สามีเอามีดฟันเลยนะคะแต่สุดท้ายเนี่ยสามีโดนจับ
ไปดูวินาทีจับกลุ่มกันก่อนค่ะ
หรือในน้อยอายุสี่สิบห้าปีนะคะก็คือสามีอะค่ะ
บุกไปฟันผู้ชายคนใหม่ของภรรยา ผู้ชายคนใหม่คนนี้ชื่อว่านาย
พาคินัยหรือในวัดอายุห้าสิบสามปี จนบาดเจ็บสาหัสนะคะ
ที่แขนที่หัวโดนฟันเข้าไป
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานในพื้นที่อำเภอชัยวันจังหวัดอุดรธานี
ทีนี้ค่ะในน้อยผู้ก่อเหตุนะคะ
เขาก็ยอมรับหมดเลยเขาบอกว่ามันเกิดจากความหึงหวง

ภรรยาคือนางชนกนาฏหรือนางตามนอายุ
ภรรยาพาในวัดคนเจ็บมากินเหล้าที่บ้าน
หลังได้รับเงินประกันรายได้ข้าวที่รัฐบาลช่วยเหลือเกษตรกร ห้าพัน บาท
ตัวสามีเนี่ยทำงานอยู่ขอนแก่นแต่ระแคะระคาย
รู้สึกมันมีกลิ่นตุมันแบบมีเซนต์ยังไงบอกไม่ถูก
เหมือนจะแบบภรรยามีคนอื่นหรือเปล่าเนี่ย
เขาพอจะรู้สึกแบบเนี้ยมันมีอะไรหลายอย่างนะคะ

รู้อยู่ว่าเหมือนมีผู้ชายมาติดพันธุ์สุดท้ายเลยตัดสินใจย่องกลับมาบ้าน

แล้วเห็นตำตาเลยอะทั้งคู่อยู่ด้วยกัน
ก็เลยบันดาลโทษะนะคะตบตีไปทั้งคู่เลย
นางตามนกับในวัดวิ่งออกไป
ในวัดถือไม้กลับเข้ามาในบ้านจะมาทำร้ายตัวในน้อย
นายน้อยเห็นท่าไม่ดีเอามีดฟันในวัดจนในวัด
บาดเจ็บสาหัสแล้วก็หนีไป ตำรวจรู้มาว่านายน้อยย้อนกลับมาที่บ้าน
ก็เลยมาควบคุมตัวเพื่อนำตัวไปดำเนินคดีนะคะ ทีนี้ในน้อยผู้เป็นสามี
ถูกจับไปแล้วนะนายน้อยบอกแบบนี้นะคุณผู้ชม
ถ้าผมพ้นโทษออกมาเนี่ยนะ ผมก็ยังอยากคบอยากอยู่กินกับนางตามน
เหมือนเดิมนะ ผมรักเขามากยังรักเขาอยู่
ส่วนในวัดเนี่ยก็เหมือนกับก็รู้จักกันมาแหละ
เดี๋ยวจะปรับความเข้าใจกันก็มีบุญคุณกันอยู่หลายเรื่องด้วย
ลักน้ำมันหมูพร้อม สู้สองคนออกมาเลย ผมวางที่ เพื่อนเพื่อนเลย
ว่าสิเอาเป็นไปไม่ได้ ต้องมี

นับถือเจ้า อืม ถ้าฮักเจ้า อืม เจ้าก็ยังที่
นายน้อยรักเมียมากยังรักกันอยู่ แล้วก็ตัวผู้ชายคนใหม่ของเมียเนี่ย ครับ
ก็รู้จักกันด้วยตั้งแต่เด็กเด็ก อ่า ส่วนตัวเมียค่ะ ล่าสุดเช้าวันนี้
นางตามนไปที่สพชัยวานไปกับเพื่อนที่อยู่ในเหตุการณ์
นางตามนคือเสื้อสีน้ำตาลแขนยาวอะนะคะไปกับเพื่อนนะคะ
นางตามนบอกว่ามาเยี่ยมคือตั้งใจอยากจะประกันตัวในน้อยสามี
นักข่าวก็เลยให้ทั้งคู่เล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่าไหนเล่าเหตุการณ์ให้ฟังซิ
เรื่องราวมันเป็นยังไงเพื่อน ของนางตามนบอกว่าวันนั้นดื่มเหล้ากัน แม่นอยู่แม่นบ่
แต่นางตามนกับในวัดไปอยู่กันสองคนในห้องอืม
สามีนางตามนมาเจอเข้าเอาไม้ทุบแล้วก็ทะเลาะกัน
เอามีดไล่ฟันกันแต่พอพูดเท่านั้นแหละคุณผู้ชมนี่
พอเพื่อนเล่าแบบนี้นางตามนหันไปผลักหัวเพื่อนเลย
เมื่อกี้เห็นมีตบปากไปทีนะ คงไม่อยากให้เพื่อนพูดเยอะหรืออะไรหรือเปล่า
คุณผู้ชมว่ายังไงอะเพราะเพื่อนเล่าเหตุการณ์ให้ฟังอะ
อย่างนี้อย่างนั้นหนึ่งสองสามสี่เนี่ย โอ้โหอะเดี๋ยวลองดูค่ะ เพี้ยเลย ห้องอยู่ข้างล่าง เพิ่นไปนอนน้ำผู้ผู้เจ็บเด้ เพิ่นก็ขึ้นเอาเปิดขึ้นตัวบัดนี้ ผู้นี้ขึ้นมัน อืม แล้วเขาบอกความจริงไหม อืม ฮะเว้าเล่นบ่อีหลี ไปนอนอยู่ข้างบนบ้าน บอกวิลีเหรอ บอในห้องในห้องยุคข้างล่างล่ะ ห้องอยู่ข้างล่าง
แม่นอยู่แม่นบ่ นอนนี่ได้อิหยังกันบ่
แต่นอนซื่อ
นางตามนคงไม่ยอมให้เพื่อนพูด แต่เพื่อนก็หันไปบอกว่าเอาก็พูดความจริงนี่
ก็นางตามนไปนอนอยู่ในห้องกับผู้ชายคนใหม่จริง
นางตามนตบปากเขาให้เลย
คุณผู้ชมดูเอาแล้วก็แล้วกัน
เอาอย่างนี้ค่ะเราส่งคุณปิยชาติ คงถิ่นนักข่าวของเราไปคุยกับนางตามนผู้เป็นภรรยาอีกครั้งหนึ่ง ของอยู่ข้างล่าง
นางตามนบอกว่าเธอแต่งงานกับนายน้อยมา เจ็ดแปด ปีแล้วไม่มีลูกด้วยกัน
ในวัดผู้ชายคนใหม่เนี่ยเป็นเพื่อนรุ่นพี่
แต่ยอมรับว่าคบหาเชิงชู้สาวกับในวัดแอบคบกันมาห้าปีแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ

คบกับนายน้อยมาแปดปีแอบคบกับในวัดมาห้าปี

วันเกิดเหตุในน้อยสามีไปทำงานรับเหมาก่อสร้างที่ขอนแก่น
ช่วงสายก็เลยชวนในบี้คนที่นั่งข้างเมื่อกี้ค่ะ
กับในวัดผู้ชายคนใหม่เนี่ยค่ะให้มาดื่มเหล้าด้วยกันที่บ้าน
สุดท้ายนางตามนยอมรับนะคุณผู้ชมว่าผิดไปแล้ว
ที่ไปมีอะไรกันกับในวัดในห้องนอน
แต่เรื่องมันเกิดขึ้นแล้วอะพี่อุ๋ย ก็เรารักกัน

แต่ตอนนี้ขอดูแลสามีก่อนเพราะสามีก็ต้องติดคุก
ในวัดก็บาดเจ็บนอนรักษาตัวอยู่โรงพยาบาล
ตอนนี้มาเยี่ยมสามีที่คุกก่อนเดี๋ยวจะ ไปเยี่ยมในวัดที่โรงพยาบาลต่อ อืม
เธอบอกเธอรักทั้งสองคน รักทั้งคู่

อืมแต่ก็ว่าสงสารเขาอยู่ อืมคบหากันนานยังกับกิ๊ก
ว้ายห้าหกปีแล้วห้วย
เขาไปนอนในห้องกิ๊กป่านนี้แฟนมาตะขอนแก่น
เขาเลยเห็นเขาเลยเหล่าขาออกมาฝ่ามือใส่
กันยังไง เอ้า น้ำนั่นก็ออกมานอนข้างนอก
มันก็ไปนอนข้างในตัว
เขามาบอกมาตีสาม
อ้าวแต่ยิ้มได้เหรอคะหัวเราะไปด้วยเหรอคะ
บอกกิ๊กเอาไว้ทีหลังแล้วหัวเราะไปด้วยอะคุณพี่
นี่ผมหัวจะปวดอยู่เนี่ย คุณพี่คะ ในบี้เพื่อนรุ่นน้องของนางตามน
ก็บอกว่ารู้อยู่แล้วว่านางตามนเนี่ยมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับในวัด

เพื่อนนั่งไขว่ห้างกุมขมับเลย

นางตามนไม่ฟังก็เขารักสนุก
นางตามนเนี่ยมีครอบครัวมาแล้วสองครั้ง

สุดท้ายตำรวจสพชัยวานควบคุมตัวในน้อยผู้เป็นสามี
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพถูกแจ้งข้อหาด้วยนะคะทำร้ายร่างกายผู้อื่นเป็นเหตุให้ได้รับบาดเจ็บสาหัส
นางตามนผู้เป็นภรรยาบอกว่าตอนแรกตั้งใจจะไปประกันตัวสามีใช่ไหมคะ
สุดท้ายบอกว่าโอ๊ยไม่มีเงินอะต้องใช้เงินประกันตัวตั้งสองหมื่น
ไม่มีเงินปรึกษาลูกแล้วแต่ไม่ใช่ลูกที่เกิดกับนายน้อยนะคะ
ครับปรึกษาลูกแล้วลูกบอกว่าเลิกกับนายน้อยไปเลยเลิกไปเถอะ
เลิกเลยเหรอ เธอเลิกจริงๆพี่อุ๋ย นางตามนบอกอ้าวเมื่อกี้ยัง รักสอง คนอยู่เลย
บอกเลิกดีกว่าเลิกกับนายน้อยแต่นายน้อยเนี่ยไม่ยอมเลิกขนาดอยู่ในคุกก็ไม่ยอมเลิก
ก็เลยเดี๋ยวกะว่าจะไปหาลูกที่กรุงเทพสักพักไม่เอาละไม่กลับไปคบกับนายน้อยอีกแล้ว
แต่ฉันว่าฉันจะไปคบกับแฟนคนใหม่ดีกว่า ใหม่มีใหม่กว่านี้อีกเหรอ
เขาบอกว่าเขาจะเลือกแฟนคนใหม่ซึ่งก็ไม่แน่ใจหมายถึงในวัดคนเจ็บหรือเปล่า
หรือใหม่คือใหม่อีก หรือใหม่ไปเลยมิ้วไม่รู้จริงคุณผู้ชมแต่เขาตอบแบบนี้
ว่าไม่เอาละไม่กลับไปอยู่กับนายน้อยละเดี๋ยวฉันจะไปหาคนใหม่ดีกว่า
ก็เอาที่พี่เขาสะดวกกันแล้วกันนะ คุณผู้ชมเดาตอนจบถูกไหมคะให้ช่วยเดากันตั้งแต่ต้น